อีกหนึ่งคดีใหญ่นะฮะคือคดีฆ่าปาดคอเจ๊แดงเจ้าของร้านชำในบึงกาฬนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ตำรวจต้องพยายามที่จะหาหลักฐานในการมัดตัวผู้กระทำผิดนะครับ
หลังจากที่นางสาวน้อยหนากลับคำให้การแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าอีกแล้วนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับแล้วก็ภูธรภาคสี่ได้คุมตัว
ผู้ต้องสงสัยก็คือนางสาวน้อยหนาซึ่งเป็นสาวธอมคนสนิทของนางอนัญญาบุญปากดีหรือว่าเจ๊แดง
เจ้าของร้านชำในบึงการที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้ายใช้ของมีคมปาดคอนะครับ
ในตอนแรกนางสาวน้อยหนารับสารภาพแล้วนะแต่ปรากฏว่าล่าสุดนางสาวน้อยหนาให้การปฏิเสธนะครับ
โดยอ้างว่าที่ยอมรับสาภาพไปนั้นเป็นการทำเพื่อให้คนร้ายตัวจริงตายใจ
และเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายตัวจริงได้นี่คือเหตุผลของเขานะฮะ
และในขณะเดียวกัน สอง วันที่ผ่านมานะครับตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และขอสารออกหมายจับได้นะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวน้อยหนาได้
จึงต้องยอมปล่อยตัวไปก่อนเนื่องจากครบกำหนดควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง
สิ่งสำคัญก็คือมีดครับมีดฮะยังหาไม่เจอ
เสื้อผ้าที่นางสาวน้อยหนาใส่ในวันก่อเหตุยังหาไม่เจอ
ทีมข่าวของเราพยายามไปสอบถามนางสาวน้อยหนา
แต่นางสาวน้อยหนาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์พร้อมปิดบ้านเงียบนะครับ
และในช่วงเย็นวันนี้พ่อของนางสาวน้อยหนาก็จะมารับตัวไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
สำหรับคดีนี้ที่ผู้ต้องสงสัยกลับคำให้การ
ตำรวจจะต้องรอให้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาก่อน

ถ้าใช่ตำรวจจะมั่นใจเต็มร้อยนะฮะ
ขณะที่ญาติญาติได้ตกลงกันใหม่
ว่าจะทำการชาปนกิจศพเจ๊แดงในวันพรุ่งนี้
ก่อนหน้านั้นบอกว่าจะยังไม่ทำนะ

แต่ว่าตอนหลังจะทำพิธีพรุ่งนี้แล้วนะครับ